คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าถือเป็นโอกาสดีของแฟนๆชาวไทยนะคะ
ที่จะได้ชมโชว์มายกลระดับโลกเป็นครั้งแรกในประเทศไทยของเราค่ะ
ซึ่งจะเปิดการแสดงโชว์เป็นครั้งแรกในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ค่ะ
เปิดฉากเรียกน้ำย่อยก่อนถึงวันจริงด้วยการโชว์ที่ทำให้หลายคนตะลึงไปตามๆกัน
ซึ่งเขาเผยว่าเป็นความใฝ่ฝันมานานที่จะมาเยือนแดนสยาม
รวมถึงบอกเล่าความพิเศษในการมาเปิดการแสดงในครั้งนี้
ว่าแฟนจะได้สัมผัสกับความมหัศจรรย์ในมนต์ของมายกล
พร้อมกับฝากให้แฟนติดตามการโชว์ของเขาตั้งแต่ สิบหกถึงสิบเก้า มิถุนายนนี้ด้วยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มิ้นจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับนักมายากลระดับโลก
เขาทำมาแล้วทุกอย่างตั้งแต่เอาแฮมเบอร์เกอร์ออกมาจากภาพโปสเตอร์
ไม่รู้จริงๆว่าทำได้ยังไง แต่ว่าวันนี้จะมาพูดคุยกันว่าเขาเจ๋งขนาดไหน
แล้วก็เขากำลังจะมีการแสดงเกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครในเมืองไทยของเราเดือนมิถุนายนนี้แล้ว
ไปทำความรู้จักเขากันเลยกับซีเรลค่ะ อยู่กับมิ้นตรงนี้แล้ว
มีคุณลูกหวัดภาษาเท่าอะไรซีเรีล

ทำไมพวกเธอต้องถูกไปทำงานคือไทย
เพราะว่าฉันมาที่นี่ในเวลาที่มีเวลาที่มีความปลอดภัย
ฉันมาที่ช่างมายพุเก็ตและกันกันกันกันกันกัน
ที่มีเกาะที่ดีในโคสันมุยคราวิและกันกันกัน
ทุกครั้งที่ฉันมาที่นี่ฉันมีความรู้สึกที่สุข

มีอะไรสำคัญสำหรับเราไทย

แต่ว่าเก็บแบบ trick ใหญ่ ๆ เอาไว้สำหรับโชว์

ขอดูเป็นขวัญตา

เขาบอกว่าเป็นเกมการ์ดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าให้เราอะหยิบการ์ดออกมา
แล้วเขาจะทายว่ามิ้นหยิบการ์ดอะไรออกไป
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้มิ้นตัดไปสามครั้งด้วยกัน

มิ้นก็ไม่เห็นว่าหยิบอะไรออกมา แล้วคุณผู้ชมไม่มีใครเห็นว่ามิ้นหยิบการ์ดใบไหนออกมา
แล้วเมื่อกี้เขาอ่านเขาบอกว่าง่ายมากเลย เป็นใบสีแดง เป็นข้าวหลามตัด เป็นหกข้าวหลามตัดสีแดง
ไม่กล้าเปิดเลยอะ พร้อมๆกันคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมดูก่อนนะ
ใช่ไหมอะ ใช่ไหมอะ ขอดูแล้วนะ
คุณผู้ชมใบสีแดงที่จะเปิดตอนจุนคุณมีสัญลักษณะให้ไทรแรท์ทีวีแฟนมั้ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่อซิริลและฉันกำลังส่งแบบนี้มาซิริลแมจิกที่สุดที่สุดที่สุด